มาต่อกันที่เรื่องราวของการศัลยกรรมกันบ้าง
เขาบอกว่าทำบุญเนี่ยสวยชาติหน้า
แต่ว่าถ้าทำหน้าจะสวยชาตินี้และตอนนี้แน่

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ศัลยกรรมออกมา

ในการปรับแก้ปรึกษาแพทย์มาโดยตลอด
แล้วก็ล่าสุดมีแพลนที่จะไปพึ่งมีดหมอ

ว่าเป็นคนที่เคยศัลยกรรมแล้ว

เป็นเหตุให้ต้องตามแก้กันอยู่พักใหญ่เลย

จะดูเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้ว
แต่ก็บอกว่าต้องใช้ความเข้มแข็ง
การต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างมากเลยนะคะ

ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างสม่ำเสมอ
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ลดละความพยายาม
ที่ต้องการจะปรับรูปหน้าให้กลับมาเป็นปกติค่ะ
ซึ่งเธอก็มีแพลนจะบินตรงไปพึ่งมีดหมอ

ตามรอยของตลกสาวชื่อดังอย่างคุณส้มเช้งสามช่า
ที่มีการชักชวนให้ไปร่วมโครงการอัพสวยไปด้วยกัน

มันยังคงติดที่เรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงถึงหนึ่งล้านสองแสนบาท
ค่าใช้จ่ายสูงมากถูกต้องแล้ว
ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมายอมรับว่าเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างสูง
ที่ต้องรับหน้าที่เลี้ยงดูลูกสาวอีกหนึ่งคน
อยากจะเก็บเงินจำนวนนี้ไว้ใช้ในอนาคต
แต่ถ้าหากว่ามีสปอนเซอร์ยื่นข้อเสนอเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามา

อืม
เราก็มองว่าก็อยากทำนะคะแต่ว่าโอ้โหมันก็ราคาสูงนะ
แต่ว่ามันก็สมเพราะว่าเราถ้าเราไปทำเนี่ย
จากราคาล้านล้านสองกว่าเนี่ยมันเหลือเจ็ดแสน
เดี๋ยวงั้นขอขอคิดก่อนเพราะว่าคิดไม่พอ

เพราะว่าดาวก็ยังต้องมีเรื่องลูกสาวต้องรับผิดชอบ
ก็เลยก็ต้องคิดคิดก่อนหรือว่าถ้ามีสปอนเซอร์

ก็ปรับปรับช่วงรูปหน้าตรงนี้ช่วงรูปหน้าตรงนี้นะคะ
แล้วก็ ช่วงหน้านี่แหละที่ดาวมีปัญหาช่วงนี้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าคือจริงแล้วหมอเมืองไทยเราก็เก่งนะคะ
แต่ทีนี้ พี่พี่เขาชวนเราก็ดูในอะไรหลายอย่าง
ต้องค่อยศึกษาไม่ใช่ว่าเขาไปทำมา
คนคนนั้นอาจจะโชคดีเราอาจจะไปทำอะไร

มันก็ยังยังเหลือยังเหลือที่มุมต้องต้องแก้อะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เลยเดี๋ยวไว้พิจารณาถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามาอาจจะไป
ใครใจดียื่นสปอนเซอร์มาก็ไปนะคะ
เป็นดิฉันก็ไปค่ะ เป็นใครก็ไปนะ
ต้องมีการศึกษาแล้วก็ดูให้ละเอียดรอบคอบมากเลยก่อนที่จะตัดสินใจทำลงไปนะครับ
เพราะว่าผิดพลาดแล้วเรื่องใหญ่เหมือนกันนะกว่าจะแก้กว่าจะอะไรต่างนานา
เสียเวลาเสียเงินเยอะเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
ผิดพลาดก็เกิดขึ้นเยอะเกิดขึ้นบ่อยเป็นข่าวเป็นคราวกันก็เยอะ
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสถานที่ที่ทำคุณหมอที่ทำ ใช่
เข้าไปดูในเว็บไซต์ของแพทยศภามี ถูกต้อง